กรณีของคุณตาวัย แปดสิบเอ็ด ปีหายตัวออกจากบ้านไปอย่างปริศนานะฮะ
ทางญาติก็ยังพยายามที่จะตามหาอยู่ตำรวจก็ทำหน้าที่เต็มที่นะครับ
แล้วก็ทางญาติก็พึ่งพาศัยศาสตร์แล้วเพราะว่าหายไปตั้งแต่วันที่ห้าสิงหาคม
มาถึงวันนี้ก็สิบสามวันแล้วสิบสามวันแล้วนะครับ
ที่คุณตาภัยบูลเอ๋งเอียงอายุ แปดสิบเอ็ด ปี ซึ่งพักอาศัยอยู่ในสวนมังคุดหมู่ที่หนึ่ง
บ้านบางวันตำบลบางวันอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาหายตัวไปตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคมนะครับ
ล่าสุดทางภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรคุระบุรีได้นำชุดสืบสวน
ส่วนที่กำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอคุระบุรีเจ้าหน้าที่ตชดสี่สองห้าตะกั่วป่า
เจ้าหน้าที่อุทยานศรีพังงากำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านปูพรมในการค้นหานะครับ
ลงพื้นที่สี่จุดนะฮะค้นหาในระยะสามตารางกิโลเมตร
ในสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันและก็ป่าละเมาะติดภูเขา
อีกทางหนึ่งญาติก็พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้เปิดป่าเปิดทางเพื่อให้ชุดตามหาพบคุณตาภัยบูลโดยเร็ว
อกจากนี้ยังมีร่างทรงที่เป็นญาติของคุณตาอ้างว่าคุณตาอยู่ในโพรงใต้ต้นไม้ใหญ่
ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้และให้ญาตินำทูบไปปักไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่
เพื่อที่จะเปิดทางให้คุณตากลับมาได้ก็ทำทุกวิถีทาง
ยังคงเป็นปฏิบัติการในการค้นหาช่วยเหลือคุณตาอยู่นะครับ